วงการบันเทิงช่วงนี้มันเครียดกันเหลือเกินนะคะ

หลายคนติดตามข่าวเราเองฟังผ่าน

มาดูกำลังใจดีในพี่น้องวงการบันเทิง
ที่ส่งให้ต่อกันหน่อยดีกว่าค่ะ
บอกเลยว่าคลิปนี้ชื่นใจกันทั้งประเทศแน่นอนนะ

คือเห็นภาพแค่นี้นะบอกเลยว่าฟินแน่นอน

แล้วคือมาแบบถอดเสื้อไงออกกำลังกายอยู่ที่บ้าน

ว่าเอ๊ะแล้วคลิปนี้เป็นกำลังใจจากแม่แก้วยังไง

แม่แก้วเขาตั้งใจส่งพลังใจให้ทุกคนผ่านเพลง
พร้อมกับหุ่นลำบึกของลูกชายสุดหล่อด้วยค่ะ
แม่แก้วส่งเพลงกำลังใจมาให้พร้อมกับอาหารตาดีนะคะ
ให้ทุกคนดูแลตัวเองกันด้วยนะจ๊ะ
ฟังนางเอกสาวเบลล่ารานีค่ะ
ก็ขอส่งหน้าสวยนะคะ

ความหมายก็คือส่งความรักให้กับทุกคน
ขอให้ทุกคนปลอดภัยนั่นเองนะจ๊ะ

มาต่อกันที่ฝั่งเจ้าชายลูกทุ่งกันบ้างค่ะ

คลิปเอาไว้ระหว่างที่เดินทางไปอัดเพลงใหม่

ให้แฟนดูแลตัวเองให้ดีนะคะ

กลับมาหนักอีกแล้วไปฟังเสียงเจ้าชายลูกทุ่งกันหน่อยจ้า

ช่วงนี้นะครับพี่วิทย์แกกลับมาหนักอีกแล้วนะครับ
แฟนๆดูแลตัวเองนะครับสู้ๆทุกคนป้องกัน

เรียกกันแบบสนิทแต่ลึกในจิตก็ไม่มีใครอยากสนิทกับมัน